คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกพบเป็นศพจมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
ตำรวจก็สงสัยนะครับว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มีร่องรอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ
อย่างเช่นมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าท้องนะครับ
แล้วก็มีรอยที่คอเหมือนถูกเชือกรัด
นี่เป็นภาพช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ที่นักประดาน้ำเนี่ยไปนำศพขึ้นมาเนี่ยลากศพขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ท้องที่สอนอบวรมงคลนะครับ
หลังจากสนบวรมงคลได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาจมหายไปเลย
แถวท่าพระอาทิตย์ด้านหลังพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมก็ประสานให้กับร่วมกระตันยูนะฮะ
ส่งนักประดาน้ำมาช่วยงมหานะครับ
ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีก็สามารถนำร่างขึ้นมาได้
เป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ
แต่ว่าไม่มีเอกสารอะไรยืนยันตัวตนได้เลย
เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็ใส่แว่นตาด้วย
ส่วนแถวที่เกิดเหตุไปเจอรองเท้าแตะนะฮะ
แล้วก็มีขวดน้ำที่เป็นขวดเปล่านี่มีแมสสีดำ
หนังสือพิมพ์นะที่เหมือนกับห่ออะไรด้วยนี่ฮะ
ถูกทิ้งไว้อยู่ด้านบนแถวโป๊ะข้างบนนะฮะ
นี่เป็นหลักฐานที่เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบว่าจะใช่ของผู้ตายหรือเปล่านะฮะยังไม่รู้เป็นของใครนะครับ
ว่าที่ศพมีบาดแผลคล้ายถูกของมีคมหรือว่าของแหลมแทงเข้าที่หน้าท้อง
ส่วนที่คอมีรอยแดงคล้ายกับถูกเชือกรัด
ก็เลยต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ

เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนี่เห็นไหมฮะมีรอยแบบนี้เลยนะฮะ
ทีนี้มันก็เป็นปริศนาซิว่าเอ๊ะฆ่าตัวตาย

หรือว่าจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตหรือว่าถูกฆาตกรรมอำพลาง
นี่รอยถูกแทงที่หน้าท้อง
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา

หลังจากเจอศพเมื่อวานตอนค่ำ

คุณอัพจิรายุทธ์ได้เจอกับลุงจำนง
ลุงจำนงเป็นรอปภอยู่แถวนั้นนะครับ

ลุงจำนงบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเข้าเวรเนี่ย
ลูกน้องมาบอกบอกเห็นผู้ชายคนนึง
นะไป ลอยอยู่ในน้ำ
ลักษณะกอดเสาสะพานแถวนั้นอยู่
ไปถึงผู้ชายคนนั้นเนี่ยยังลอยอยู่นะ
ก็ตะโกนถามว่าเอออะไรยังไงจะให้ช่วยอะไรไหม
เขาไม่ตอบอะไรกลับมาเลย ค่ะ
ลุงแกก็เอาไฟเนี่ยส่องไปที่ใบหน้า
เขาก็หันหน้าหนีตลอด
แต่พอจำได้ว่าเขาสวมแว่นตานะ
แต่ทีนี้ก็ลุงบอกคือถ้า
ว่ามันถูกทำร้ายถูกใครแบบไล่ทำร้ายมามีบาดแผล
แล้วจะจมน้ำตายอะไรเนี่ย เอ๊ะทำไมตอนที่ลุงมาแล้วถามว่าจะให้ช่วยอะไรไหมเนี่ยทำไมไม่ขอความช่วยเหลือ เกาะเกาะเสาอะเกาะเกาะเกาะเสาอยู่ประมาณทักยี่สิบนาทีได้ประมาณยี่สิบ ไม่มีความขอความช่วยเหลือเพราะว่าหลบหน้าหลบตาคอยเอาไฟฉายส่งไปก็คือไม่ไม่ยอมให้เห็นหน้า จนแบบคล้ายๆเอาจนแบบให้คือเขาให้

เพราะครั้งนั้นเราเห็นหน้าเสร็จแล้วก็ไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะถูกฆาตกรรมหรือถูกทำร้ายมา

กล้องวงจรปิดในพื้นที่แถวนั้นนะครับ
เห็นแมสสีดำไหมฮะแล้วก็ใส่แว่นเสื้อสีดำนี่เห็นไหมฮะเหมือนกับศพที่ไปงมขึ้นมาเมื่อวานเลย
ผู้ชายคนนี้เดินจากสวนสันติชัยปราการมาถึงโป๊ะที่ท่าพระอาทิตย์
อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพเนี่ยยี่สิบเมตรเมื่อวานนี้ตอนทุ่มครึ่งนะฮะ
ที่ลุงแกบอกแกเห็นใบลอยเกาะเสาอยู่ในน้ำอะเอาไฟฉายส่องไปดูหน้าก็หันหน้าหนี
ไม่ยอมพูดไม่ยอมจานี่ใส่กางเกงขาสั้นอย่างนี้เลยนะฮะ
เดินวนไปวนมาอยู่แถวนั้นหลายรอบ
คุยโทรศัพท์ไปด้วยไม่รู้คุยกับใครนะ
แต่โทรศัพท์นี้เจ้าหน้าที่ไม่เจอแล้วไม่รู้หล่นหายไปไหนยังไง
เขาก็เนี่ยเดินไปเดินมา จนไปถึงโป๊ะเรือของท่าพระอาทิตย์
บางจังหวะเดินผ่านร้านอาหารเนี่ยแล้วก็ออกมา
แล้วก็ เดินไปทางสะพานพระนั่งเกล้า
ซึ่งจะผ่านทางจุดเกิดเหตุ
ที่ว่าลุงเขาเจอไปเกาะไปอยู่ในน้ำแล้วแล้วไปเกาะเสาอยู่อะนะ
ซึ่งตรงนี้มันจะไม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
แต่ถ้าดูตรงนี้นะ สะพานพระปิ่นเกล้านะฮะ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเกิดดูตั้งแต่เขาเดินมาเลยนะ
จนมาถึงจุดที่รับรับสายตาจากกล้องวงจรปิดไปอะ
เขาเดินคนเดียวนะ ไม่มีใครตามมานะ
ค่ะ จะตามระยะห่างระยะประชิด ก็ไม่มีใครตามมา
มีลูกน้องมาบอกเนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งไป ลอยอยู่ในน้ำ
กอดเสาอยู่ พยายามไปเรียกไปถามเขาไม่ตอบอะไรเลย
รู้อีกทีก็เอ้ามีคนจมน้ำหายไปงมขึ้นมา
แล้วก็แหมมันมีร่องรอยถูกแทงที่ท้องอะนะ
แล้วมีรอยรอยรัดที่คออะ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่นะครับ
วินมอเตอร์ไซค์คนนี้บอกว่าเคยเห็นผู้ตายมาสองครั้งนะฮะเท่าที่จำได้
เขาเป็นคนที่อยู่แถวภาคอีสานไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ส่วนใหญ่จะเจอแถวสนามหลวงด้วยซ้ำ
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยมักจะไปต่อแถวรับข้าวกล่องที่เขาแจกฟรีให้กับคนไร้บ้าน
เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องการฆ่าตัวตายอาจจะสติไม่ค่อยดีอย่างนี้มากกว่า
เห็นเขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาลงไปฆ่าตัวตายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เกาะเหล็กแล้วก็เอามีดแทงตัวเอง

เพราะว่าด้วยความที่เรารู้จักเขาว่าเขาเป็นคนสติไม่ค่อยดี
ใช่ครับเพราะว่าคนดีเขาคงไม่ทำอย่างนี้หรอก
นี่นะฮะทีนี้เราต้องไปคุยกับทางทีมที่ไปกู้ศพขึ้นมาหน่อยนะครับ
ที่ตรวจสอบชนะสูตรเบื้องต้นว่าเออมันมีร่องรอยน่าสงสัยยังไงบ้างหรือเปล่า
เขางมต่อนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เพื่อไปหาหลักฐานอย่างอื่นเพิ่มเติม
เนี่ยจุดที่เขาไปกอดเสาอยู่เนี่ยฮะก่อนจะจมหายไปเนี่ย ไปเจอมีดนะฮะ
เพราะฉะนั้นร่องรอยแห่งความสงสัยที่ว่าเขามีบาดแผลถูกแทงที่หน้าท้องเนี่ย
น่าจะเป็นมีดเล่มนี้ จมอยู่ใต้น้ำนะครับ
อยู่ห่างจากสะพานที่ผู้ตายเขาไปเกาะอยู่ฮะ อยู่ห่างไปหนึ่งเมตรนะครับ
เดี๋ยวจะส่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำไปตรวจสอบนะครับ
ทีนี้เอาแล้วบาดแผลที่คอที่มีรอยเหมือนถูกรัดนี่ที่ท้องนะฮะส่วนนี้ที่คอ
มันจะเกิดจากอะไรอะ เขาอาจจะแทงตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายแล้วจมน้ำไป
แต่ที่คอมันคืออะไร นี่นะฮะ เรื่องนี้ทาง เจ้าหน้าที่ของทางร่วมกตัญญูนะครับคุณ
พิทักษ์ชัยศรีดาวเรืองบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นแผลที่เกิดจากเชือก
ของกู้ภัยที่รัดร่างเขาเพื่อจะลากเข้าฝั่งนั่นแหละเอาละตอนรัดร่างเนี่ยเพื่อจะลากเข้าฝั่งเนี่ย
กู้ภัยใช้เชือกรัดที่ช่วงอก แต่พอลากเข้ามาเนี่ยระยะทางมันไกลร้อยกว่าเมตรเนี่ย
เพื่อมาขึ้นท่าเรือทางท่าพระอาทิตย์ เชือกมันอาจจะขยับมาถึงคอก็ได้
มันก็เลยมีร่องรอยที่คอนะฮะ แล้วที่ใต้วงแขนแถวแถวลักแล้ฝั่งขวา
มันก็มีรอยคล้ายกับรอยเชือกนะฮะเพราะฉะนั้นรัดตรงอก
แต่มันอาจจะล่นขึ้นมาเลยมาถึงคอถึงรักแร้
เพราะตอนขึ้นจากโป๊ะคอมันล้างอย่างนี้ครับ
คือเชือกมันขึ้นอยู่คอแล้วแล้วก็ขึ้นจะถึงถึงถึงขึ้นโป๊ะเชือกแล้วหลุดเลย

อืมก็คือตำรวจเขาสงสัยในประเด็นนี้นะครับ

แล้วตอนนี้คือเขาได้นำเชือกไปตรวจสอบอะไรยังครับ
ก็เดี๋ยวต้องเอามีดแล้วก็เชือกที่ใช้ลากศพขึ้นมา ขึ้นฝั่ง
เอาไปเปรียบเทียบกับร่องรอยบาดแผลที่ตัวของผู้ตายนะครับ
ส่วนทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกเจษฎา
ยางนอกภูมิกับการสอนอบวรมงคล
บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ตายคือใครนะฮะ
เพราะไม่มีเอกสารสิทธิ์ติดตัวเลย
เป็นคนภูมิลำเนาที่ไหนก็ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวให้นิติเวศไปตรวจสอบเรื่องของร่องรอยบาดแผลอย่างละเอียดก่อน
โดยเฉพาะบาดแผลที่ท้องกับที่คอว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเสียชีวิต
ระยะเวลายาวนานเท่าไหร่นะ
แล้วก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้วหนึ่งปากนะครับ
ยังไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับการถูกทำร้ายร่างกายโดยคนอื่นนะครับ

ทั้งเรื่องการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกทำร้ายมาก่อน
ทำให้ต้องหนีไปซ่อนในน้ำ
จนนำไปสู่การจมน้ำเสียชีวิต
ส่วนประเด็นที่ว่าผู้ตายเป็นคนต่างชาติหรือเปล่า
ตรวจสอบกับโรงแรมใกล้ที่เกิดเหตุแล้วไม่มีชื่อเข้าพักนะฮะ

แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างด้าว
หรือถ้าเป็นคนไทยเป็นคนที่ไหนตอนนี้ยังไม่มีเอกสารอะไรที่จะยืนยันได้เลย ค่ะ
เผื่อใครเห็นกล้องวงจรปิดแล้วจำได้เนาะเผื่อมีญาติพี่น้องก็ลองติดต่อสอนอบวรมงคลนะฮะ นะคะ